หายหน้าหายตาไปนานถึงแปดปีแต่ตอนนี้กลับมาแล้วคัมแบ็คแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่ในสถานะนักแสดงนะคะ
เป็นในสถานะค่ะผู้เชี่ยวชาญ
หรือว่าที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพนั่นเองนะจ๊ะ

เมื่อหลายปีก่อนพี่นุ่นตรวจพบว่าตัวเองนั้นเป็นก้อนเนื้อในมดลูก
แล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองทั้งเรื่องอาหารการกิน
การใช้ชีวิตกินเที่ยวทำงานเต็มที่นั่นแหละ

หลังจากนั้นค่ะพี่นุ่นเนี่ยก็ได้ไปดูแลตัวเอง
กระทั่งค้นพบว่าการกินที่ดีทำให้ชีวิตยืนยาว

จนตัดสินใจนะคะไปเรียนต่อทางด้านโภชนาการจากอังกฤษค่ะ
คอยสอนแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพเป็นหลักค่ะ
สำหรับวงการบันเทิงนะคะพี่นุ่นเนี่ยโบกมือลาถาวรเลยแล้วกัน
พอกับเรื่องหนุ่มค่ะเพราะตอนนี้พี่นุ่นโสดมาก
อยู่กับน้องหมาละกันแล้วก็ใช้คำว่าเหม็นผู้ชายพี่แจ๊ค
ก็เลยโสดอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็กับประเด็นที่มีคนมาว่าเกาเหลากับน้องสาวพลอยเชอร์มานก็ไม่จริงนะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ถามถ่ายกันอยู่เรื่อยค่ะ
แค่ไม่ก้าวไก่ชีวิตส่วนตัวของกันและกันเท่านั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่นุ่นกันค่ะ

แบบนี้เลย ใช่ จะกลับวงการเมืองเธอไหมคะแบบสวยน่ารักสดใสขนาดนี้

เพราะว่าอะไรอะคะพี่นุ่นเพราะว่าแฟนเห็นหน้าพี่นุ่นก็แบบคิดถึงละครที่เคยเล่นอยู่
ก็ดูรีลันไปก่อน
ตรงนี้เราได้ให้ความรู้ของเราเป็นประโยชน์กับคนอื่น
เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราเป็นมนุษย์ที่มีประโยชน์
เราก็เลยอยากที่จะส่งผ่านความรู้ตรงนี้ช่วยเหลือคนอื่นต่อไป
ก็อาจจะมีแบบถามบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พลอยเขาก็เป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้ว
โสดโสดโสดใช่
แต่ไม่เหงาแล้วมั้งครับแบบครูเพื่อนเต็มไปหมดเลย
คือเราไม่ได้มีเวลาไปทางนู้น
แต่พอถึงเวลาอายุช่วงนึงค่ะจะเลิกเหม็นเบื่อ

มันเหม็น

ก็เหมือนนี่ไงอันนี้ทุเรียนนะ

หาดูเคล็ดลับดีของพี่นุ่นกันได้
สุขภาพจะได้ดีจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะคะ
เลือกกินกันดีแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ